แล้วครับสำหรับประเด็นในวันนี้เรื่องของกีฬา

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของในโลกโซเชียลเนี่ย

เข้าไปดูมวยน้อยลง
จริงปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่
ยากที่สุดของวงการมวยไทยนะครับทำให้โปรโมเตอร์ค่ายดังต้องออกมา
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ถือเป็นการระบายความอัดอั้นที่เกิดขึ้นต่อวิชาชีพที่เขากำลังทำอยู่นะครับ
เอาล่ะไปดูกันหน่อยนะครับว่าเรื่องราวนั้นมันมีปัจจัยอย่างไรนะครับ
เริ่มกันที่กรณีที่เสียโบ๊ทนะครับนัทเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับ
โปรโมเตอร์ดังค่ายเพชรยินดีนะครับก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
กับการที่แฟนมวยนั้นเข้าสนามน้อยลงซึ่งก็เป็นผลมาจากเศรษฐกิจปัจจุบัน
รวมไปถึงอยากจะให้ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยมาช่วยกันดูแลในเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เสียโบ๊ทเนี่ยก็ให้รายละเอียดว่าตั้งแต่สงกรานเป็นต้นมาเนี่ย
วงการมวยอยู่ในภาวะที่ตกต่ำแบบน่าใจหายนะครับ
หลักเลยก็คือโอ้โหตอนนี้เขาบอกว่าขาดทุนในหลักแสนนะ
ทั้งหลายรายการเนี่ยบางรายการก็ไม่มีกำไรเลยนะครับ
ขณะที่โปรโมเตอร์ระดับประเทศที่จัดมวยเนี่ยก็แทบที่เขาจัดแบบประสบการณ์ดี
แทบไม่เคยขาดทุนโอ้โหตอนนี้เริ่มประสบปัญหาขาดทุนแล้วนะครับ
แล้วก็บอกเลยว่าช่วงนี้ยากจริงเรื่องของการที่จะโปรโมทให้กับแฟนมวยนั้นเข้าไปชมที่สนามนะครับ
ปัจจุบันจะเห็นส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาตินะคุณไกรสอนนะ
แต่ว่าจะใช่ปัจจัยหลักจริง ๆ หรือเปล่า เราไปสอบถามกับคุณณัฐเดชนะครับวชิระรัตนวงศ์หรือว่าเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์คนดังของค่ายเพชรยินดีนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยโบ๊ท ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสอนครับ สวัสดีครับคุณอาร์มครับ ครับ
เอาละครับ เรื่องของประเด็นในวันนี้นะครับ แฟนมวยเนี่ยเข้าไปชมเกมการแข่งขันที่สนามน้อยลงในมุมมองของเสี่ยโบ๊ทเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆเท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ จากที่เราอยู่วงการมวยมาอย่างยาวนานเนี่ยเราก็ พอจะเห็นภาพออกมาว่า ก็มีอยู่สามประเด็นหลักครับ
อย่างแรกก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้ ที่ก็ทุกภาคส่วนก็คงจะเจอผลกระทบกันหมดนะครับหาเงินยากขึ้นนะครับ คนก็เลยอาจจะเข้าสนามน้อยลง อันนี้คือ ส่วนแรกนะครับอืม ครับ อืมครับ
ประเด็นที่สองเนี่ยก็เรื่องของ การตัดสินของกรรมการ นะครับ ช่วงหลังๆก็มีปัญหาบ่อยนะครับทำให้ แฟนคลับรุ่นใหม่ๆไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเข้ามาแล้วก็พูดตรงๆอะคือวงการมวยก็คือวงการการพนันนะครับอืม ครับอืม
พอเป็นเรื่องของการพนันแล้วเนี่ยเซียนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาต่อสู้กับคนที่เดิมๆได้ ก็เลย ทำให้แฟนมวยหนีหน้าหายหายไปจากวงการมวย คือ
เป็นเรื่องของการตัดสินค้านสายตาแบบนี้ ใช่ครับ
ใช่ครับ คือมันเป็นช่วงระยะเวลาประมาณปีสองปีหลังเนี่ยนะครับ จะเห็นข่าวว่าเรื่องการตัดสินของกรรมการเนี่ยมีปัญหาบ่อย
เดี๋ยวก็มีขว้างขวดกันในเวทีบ้าง เดี๋ยวก็มีเรื่องของประธานผู้ตัดสินโดนทำร้ายร่างกายบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
ก็มันก็เป็นปัญหาสืบเนื่องกันมาสองปีแล้วนะครับ ก็ยังยังแก้กันไม่ตกครับอะ แล้วนอกเหนือจากนี้ล่ะครับ
ผม นอกเหนือจากนี้มีมีปัจจัยอะไรอีกไหมฮะ
แล้วก็อันที่สามเนี่ยที่ ผมมองก็คือเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าก็น่าคิดว่าตอนนี้เรื่องของตัวมวยเรื่องของเอ่อนักมวยที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดในวงการมวยไทยปัจจุบันนี้ลดน้อยลงไปนะครับครับ
ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้คนไม่เข้าสนามมวย ครับ อ๋อ
แล้วปัญหานี้จริงทางโปรโมเตอร์หรือว่าค่ายมวยต่างเนี่ยวางแผนรับมือมายังไงครับ
ทั้งที่ปัญหาเนี่ยจริงมันก็มีมาต่อเนื่องยาวนานแล้วนะครับ
คือคือผมผมมองว่าเรื่องของเรื่องของปัญหาเราต่างต่างต่างเหล่านี้นะครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมวยทีวีมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เพราะว่าก็มีทีวีให้ดูฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาดูมวยนะครับ
โปรโมเตอร์ทุกคนนะวันนี้ผมผมกล้าพูดว่าก็พยายามจะทำงานด้วยความตั้งใจนะ
อยากจะจัดมวยคู่ดีๆออกมาให้แฟนมวยได้รับชมกัน
แต่มันก็ยากยากด้วยด้วยเรื่องของสภาพเศรษฐกิจหนึ่งนะครับ
การลงทุนต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องของ เอ่อการจัดมวยแต่ละครั้งก็สูงขึ้น
แต่ว่ารายได้ลดน้อยลง อันนี้คือประเด็นที่เป็นสำคัญมากกับการทำงานของโปรโมเตอร์ทุกวันนี้ครับ
แบบนี้เห็นว่ามีการจัดมวยที่เหมือนกับว่าเอ๊ะเอามวยชื่อดังในอดีตเนี่ย
ส่วนตัวแล้วผมผมมองว่าถ้าเกิดเป็นอดีตยอดมวยไทยหรือว่าคนที่เป็นตำนานของวงการมวยไทยเนี่ย
ผมไม่ติดไม่มีปัญหาอะไรเลยครับมันเป็นเรื่องของการที่กลับมาเรียกศรัทธาให้กับวงการมวยอีกครั้งหนึ่ง
นะครับอย่างถ้าเกิดเป็นพี่บาสสมรักคำสิงห์หรือว่าจะเป็นอย่างพี่แซมสั้นหรือว่าพี่วีรพลอย่างเงี้ย
เขากลับมาชกเนี่ยเขาเรียกคนกลับเข้าสู่สนามได้เพราะมีแฟนมวยเก่าที่ยังคิดถึงเขาอยู่
ครับนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบอันธพาลพวกนักเลงอย่างเงี้ยที่ท้าตีท้าชกกันแล้วก็ถึงเวลาดันคนในวงการมวยก็เอามาจับในเวทีมาตรฐานเนี่ย ครับ
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะครับผมมองว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์ของมวยไทยซะมากกว่า
คุณจะท้าตีท้าต่อยกันจริงก็ไม่สมควรอยู่แล้ว
นะครับแต่ว่าเอาพอเสร็จปุ๊บท้าที่ท้าต่อยเสร็จ
แล้วเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ก็ต้องต้อง
ดูตรงนี้ให้รอบครอบนิดหนึ่งเพราะถ้าเกิดทำออกไปแล้ว
ภาพลักษณ์ของวงการมวยไทยเรา มันจะเสียไปทั้งทั้งทั้งวงการเลย นะครับอืม
ก็ก็ไม่ เห็นด้วยครับเรื่อง นี้ผมไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนครับมอง ครับ
ถามถึงภาพรวมคร่าวๆนะครับถ้ามองว่าการจัดการแข่งขันแต่ละไฟต์เนี่ย
ต้องสมมุติใช้ตัวเลข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดคุ้มทุนของการจัดมวยแต่ละไฟต์เนี่ย
ควรจะเป็นยังไงครับอัตราเรื่องของสัดส่วนค่าตัวเข้าชมหรือ
ณปัจจุบันนะครับ ก็คือเรื่องของการเก็บค่าผ่านประตูนะครับ ครับ
แล้วโปรโมเตอร์ก็ต้องไปจ่ายค่าเช่าสนามไปจ่ายค่าตัวนักมวยไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย
คือหน้าที่ของโปรโมเตอร์ แต่ว่า รายได้อย่างเดียวที่โปรโมเตอร์จะได้คือ ครับ

นั่นก็ เป็นปัญหาว่าเราไม่สามารถจะรู้ล่วงหน้าได้ก่อนเลยว่าเอาละ
จะจัดมวยรายการหนึ่งรายการเนี่ยเราจะขาดทุนหรือกำไรต้องไปรอวันชก
แล้วก็ไปลุ้นเอากับยอดค่าผ่านประตูว่าคนจะเข้าเวทีได้เยอะน้อยขนาดไหน
ครับ เสี่ยโบ๊ทครับ ครับอันนั้น คือการทำงานของโปรโมเตอร์ณปัจจุบัน
ขออีกหนึ่งคำถามครับเอาแบบสั้นเลย
คือหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนมวยเขาก็ตั้งคำถามว่า
ถ้ามวยไทยที่มันไม่ค่อยได้รับความนิยมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะชกกันห้ายก
ถ้าลดมาเหลือสามยกอย่างที่ในปัจจุบันหลายเวทีเขาทำกันเนี่ย

คือผมก็มองว่ามันก็มีทั้งแง่ดีและไม่ดี
นะครับในในทิศทางเดียวกัน ก็คือถ้าเกิดเป็นดีก็อาจจะ
ต่อยกันสนุกมากขึ้นเพราะขึ้น มาแล้วก็ต้องใส่อาวุธออกอาวุธกันเลย ครับอื
ผมก็มองว่าหลักๆเราเรามีวัฒนธรรมการชกแบบนี้มาไม่รู้ กี่ร้อยปีแล้วอืม

ทำตอบโจทย์ให้คนเข้าสนามได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมจริงหรือเปล่า

มันก็อยู่ที่ว่าเราต้องมาคิดกันออกว่าเฮ้ย
ออกมาแล้วมันจะมันจะคุ้มกับสิ่งที่เราได้เปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง

อยากจะฝากอะไรถึงทางภาครัฐให้ช่วยเหลือไหมครับ

มวยไทยเนี่ยเป็นกีฬาประจำชาติไทยนะครับ

ผมว่าเป็นกีฬาที่คนไทยทำได้ดีที่สุด

อื่นนะครับเพราะเราเกิดมาทุกคนเราก็ต่อยเป็นเตะเป็นอยู่แล้ว

ที่ผ่านมามวยไทยถูกทอดทิ้งจากภาครัฐบาล
ไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือหรือว่าไม่เคยได้รับการสนับสนุน
จากภาครัฐบาลเลยทุกยุคทุกสมัย
ไม่มีมีก็คือมีน้อยมาก ครับ
จนทำให้พวกเราต้องอยู่ด้วยตัวของพวกเรากันเอง
นะครับณวันนี้เนี่ยมันคือเวลาที่ตกต่ำที่สุดแล้วของวงการมวยไทย

ทั้งตัวมวยก็ไม่มีณวันนี้ตัวดีก็ไม่มีแล้ว
เรื่องของคนดูก็ลดน้อยลง ครับ
สิ่งต่างรวมกันหมดดังนั้นตอนนี้ภาครัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
ผมมองว่า อยากถ้าเกิดได้มีผู้ใหญ่ได้ฟังรายการนี้อยู่นะครับ ครับ
ลองเข้ามา ลองช่วยลองหาทางออก
ลองมาช่วยกันว่าจะทำยังไงให้มวยไทย ของเราต่อเดินต่อไปได้ครับ

เอาละครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทมากเลยนะครับ สวัสดี ครับ ครับผม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณเช่นเดียวกันครับคุณอาคุณสอนครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับก็ต้องเอาใจช่วยนะครับ ครับ เอาละ

กระทบแน่นอนนะครับในช่วงที่มวยไทยอย่างที่คุณโบ๊ทบอกว่าอยู่ในช่วงตกต่ำจริงๆนะครับ เอาละเอา